เขาบอกว่าสามสิบปีแล้วต้องมีคู่ครองแล้ว
เขาบอกว่าเงินไม่มีแต่ผมมีควายครับ
หลายคนมองจะเอาควายเนี่ยนะไปเป็นสินสอดคุณผู้ชมค่ะ
ควายตัวนี้สามล้านค่ะ

ชื่อว่าคุณชนะชนอังกุล

หอบเงินสามล้านสองแสนบาท
ไปซื้อควายตัวนี้ชื่อว่าน้องสายฟ้าค่ะ

โชคทวีคูณฟาร์มนี่เป็นฟาร์มของนายทวีนะคะ

อยู่กันวงการซื้อขายควายเนี่ยนะคะ

งานนี้ค่ะมีทั้งนายอำเภอ
อำเภอด่านขุนทศอำเภอโนนสูงสาธารณสุข

คนในวงการควายเข้ามาแสดงความยินดี

ตอนซื้อสินสอดสักขีพยานเป็นร้อยแล้วนะคะ

เป็นควายที่สวยที่สุดหนึ่งในสิบตัวของฟาร์ม
เป็นลูกผสมมาจากพ่อพันธุ์ราคาหกสิบล้าน

พ่อเขาหกสิบล้านชื่อว่าแก้วฟ้า
เป็นควายชื่อดังเลยของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
สายฟ้าตัวนี้สามปีเสร็จแล้ว
น้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม
กำลังโตเลยหนักเท่ารถยนต์เลยนะคะ

และจะมีราคาที่ดีต่อไปอีก

เมื่อกลางปีที่ผ่านมาติดอันดับหนึ่งใน
ก็เลยกลับมาพัฒนาเพิ่มเติม
สามารถผสมพันธุ์และรับผสมพันธุ์ได้แล้วด้วยนะ

ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจขายให้กับชนะชน
เหมือนพี่เหมือนน้องกันครับเขาว่าอย่างนั้น
ชนะชนเนี่ยเทียวไลท์เทียวขื่อมาขอซื้อสามครั้ง
แต่ละครั้งมีเหตุผลต่างกันไปหมดเลย
แต่ครั้งล่าสุดที่ยอมขายให้เพราะบอกว่า

ผมขอน้องสายฟ้าไปเป็นสินสอดได้ไหม
ก็เลยเอ้าขายก็ขายน้องจะต้องออกเรือนเนี่ยนะคะ
นายชนะชนที่เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย
บอกว่าปกติทำฟาร์มควายงามอยู่ที่โนนไทย
ฟาร์มมีแปดตัวแล้วมีแผนจะแต่งงานกับแฟน
ที่อำเภอศรีคิ้ววันที่สองกรกฎาคมนี้แหละค่ะ
และจะย้ายฟาร์มจากโนนไทยไปอยู่บ้านแฟนที่สี่คิ้ว

ล้านกว่าค่ะ คิดเอาเองคิดเอาเอง แปดสามโอ้ โอ้
เขาบอกว่าตั้งใจเต็มที่จะซื้อสายฟ้านี้

เพราะเจ้าสาวก็มีใจรักในอาชีพนี้เช่นเดียวกัน
จะพัฒนาเจ้าสายฟ้าให้เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีต่อไป
จากสามล้านสองแสนจะขึ้นไปเท่าไหร่สายฟ้าเอ้ย

คิดให้เขาเรียบร้อย นะครับ น่ารักค่ะ